ข่าวนี้หน่อยทำให้แถวสัตหีบเขาวุ่นทั้งอำเภอ
มีคนไปเจอเรื่องของกระสอบปุ๋ยมันถูกมัดปากถุงแล้วก็ไปถ่วงน้ำ
ที่สำคัญมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมา
ชาวบ้านก็เอ๊ะมันเป็นกลิ่นศพหรือเปล่า

นี่ฮะ สุดท้ายไม่ใช่ศพนะ อะไรอะ
นะฮะก็พอเกิดเหตุการณ์เขาก็เลยเอาทางด้านของเจ้าหน้าที่เข้าไปพิสูจน์กระสอบอันเนี้ย
อยู่ห่างจากขอบอ่างเก็บน้ำสักประมาณสองร้อยเมตร
นะฮะก็มีทั้งกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน
นะพอไปถึงโอ้โหกลิ่นมันแบบเตะจมูกอุบเลยอะนะ
นะฮะแล้วพอเปิดดูทุกคนพังงะเลยข้างในมันไม่ใช่ศพคนหรืออะไรนะมันคือเขาเรียกว่าหัวอาหารสัตว์ แล้วก็ซากเนื้อปลาต่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สำหรับใช้ในการล่อปลาของชาวบ้านที่อาจจะไปล่อปลาเพื่อเอาดักจับอะไรแบบนี้นะฮะ
ตำรวจก็เลยบันทึกภาพเป็นหลักฐานแล้วก็ยกเลิกภารกิจนะครับ
การเกิดขึ้นที่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยตู้หมู่สิบเอ็ดตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ไปถามชาวบ้านคือชาวบ้านที่เขามาตกปลามาดูที่นี่เนี่ย

เขาบอกว่าเขาออกไปจับปลาบริเวณนี้แล้วก็ไปเจอกระสอบปุ๋ย
อันนี้กระสอบถุงปุ๋ยมัดเชือกแล้วก็ถูกทิ้งถ่วงน้ำไว้
แล้วก็มีกลิ่นเน่ามากมากก็เชื่อว่าข้างในอาจจะเป็นร่างมนุษย์ถูกฆ่ามา
แล้วก็มาจับยัดใส่ถุงฆาตกรรมถ่วงน้ำกันไปนะฮะก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แต่ว่าโชคดีนะมันเป็นแค่เรื่องของหัวอาหารสัตว์
แล้วก็ซากของปลาเท่านั้นนะครับ